คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่งานบวงสวงละครกันบ้างดีกว่า
แค่ชื่อเรื่องก็แซ่บแล้วแต่บอกเลยว่าการรวมตัวของดาราแซ่บยิ่งกว่า
ดาราที่ว่าก็คือดาราสามปอค่ะพี่แจ๊ค
ก็คือเฮียป้องนวัดจ้านี่
โคจรมาเจอกับนางเอกสุดปังปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
และเป็นการหวนคืนจออีกครั้งของชีแป้งออนจิราคุณผู้ชม
ส้มชุดส้มแซ่บมากแน่นอนนะคะว่าเราเจอคุณแม่สุดสวย
พี่นักข่าวก็ต้องถามถึงเรื่องการเปิดตัวสามีออกสื่อครั้งแรกกันหน่อย
จากสามีที่ชีแป้งเรียกในรายการยูทูปว่าพ่อหมีเนี่ยจะหล่อเหลาเอาการแล้ว
พ่อหมีเนี่ยนะชื่อไลโอเนลลีซึ่งเป็นประธานบริหารบริษัทอารยาขอบจำกัด
แล้วเขาก็เพิ่งจะเปิดตัวโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับอัลต้ารักชูรี่
Ultra Luxury ยังไง เพราะว่าราคาบ้านเนี่ยเริ่มต้นเบาๆแค่ สองร้อย กว่าล้านบาทจ้า หลัง
นั่น น่ะสิ นั่น น่ะสิซึ่งมีชีแป้งเนี่ยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ออกแบบโครงการด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะและหลายคนสงสัยนะว่าเอ๊ะนามสกุลลีเนี่ยสองร้อยล้านเนี่ย เออ ว้าว อืม
ส่วนชีวิตคู่ของชิแป้งโอ้ยบอกเลยว่าแฮปปี้มากเวอร์นะคะ
จะมีเบบีคนที่สองหรือไม่ไปฟังกันเลยค่ะ
คนที่สองเหรอคะก็อย่างคือไม่ได้แพลนค่ะ

คนที่สองเราก็คิดว่าแบบเออเราก็ไม่ใช้ชีวิตสบายไป

แล้วก็มีหลายชาติก็จะมีนามสกุลนี้
ไต้หวันก็นามสกุลลีเกาหลีก็มีลี
สิงคโปร์ก็มีลีก็เลยแบบเออมันมัน
มันเป็นนามสกุลที่ค่อนข้างแบบเห็นได้เยอะ
ไม่ได้คิดว่ารวยมันคิดว่าแบบมันก็แค่ไม่ลำบากอะค่ะ

เรารู้สึกว่าแบบเราหาเงินเองได้
เราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อได้โดยไม่ต้องเกรงใจ
การลงทุนอะไรบางอย่างที่เราอยากจะทำ
เราอยากจะแบบสมมุติเราอยากซื้อหุ้นตัวนี้

ถ้าเกิดว่าเขาแบบให้ไม่อั้นก็ชอบเหมือนกันก็ชอบเหมือนกัน
แต่อันนี้เบื้องต้นคือถ้าไม่ได้เราก็ต้องหาเอง
เช้าที่ไปสัมภาษณ์มาคืออินเนอร์ความเป็นคุณแม่
ก็สามารถซื้อได้ไงสบายเลยคุณผู้ชม
แล้วให้ผู้ชายเลี้ยงมันก็ไม่ใช่เรื่อง จริง
ถ้าเรายังคงทำงานได้มันก็ควรที่จะแบบหาเงินเป็นฝ่ายซัพพอร์ตให้สามีไว้
แต่ถ้าเขาให้เนี่ยเราก็ไม่เอาใช่ไหมพี่พอ

แต่แป้งเขามีคำนึงนะเขาบอกว่าขอความเมตตาจากสามีค่ะ